ติดตามเรื่องของคนดวงเฮงดวงดีเศรษฐีใหม่กันหน่อยดีกว่า
เต็มไปหมดแต่ก็เอกใจเหมือนกันทำไมอยู่แต่ภาคอีสาน
เนี่ยทั้งยะโสธรชัยภูมิอุบลอุดรเต็มไปหมดไม่มากรุงเทพบ้าง
ไม่ไปพยาวเหรอไม่ไปออกลอตเตอรี่
จากภาคอีสานเดี๋ยวคุณช่วยผมเล่าด้วยนะ

ธันวาคมเป็นวันที่เศร้าซื้อ แปดสิบ ออก แปดสิบเอ็ด เอาใหม่รออีก สิบห้า วัน
เอาไปดูคนดวงเห็งคนแรกกันหน่อยเป็นผู้หญิง
ไปดูเขาคือนางสาวปิยกุลเสื้อชมพูนี่นะครับ
ปิยกุลพยุพยุกริตอายุ สามสิบสาม ปี เป็นแม่ค้าเจ้าของร้านวินวินยำแซ่บ
อยู่ในตลาดถนนคนเดินเซ็นเตอร์พอยต์เทศบาลนครตรังอันนี้เป็นชาวใต้นี่นะ
เป็นคนใต้นะฮะเธอเองก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นะสี่ห้าสามห้าสองสองนะครับได้ไปหกล้านหลังจากรู้ว่าถูกรางวัลก็โอ้โห
ทำยำทำลาบแจกเลยอะไม่คงไม่ขายแล้วอะแจกลูกค้าฟรีหมดเกลี้ยงเลย
คนก็แห่ไปร่วมแสดงความยินดีกันไม่ต้องมาขายไม่ต้องมาซื้อ
แจกฉันถูกรางวัลนะครับคนก็ไปอุดหนุนกันอย่างคับข้าง
นะฮะเขาก็บอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยได้มาจากเพื่อนแม่ค้าอีกคนนึง
ชื่อว่าตุ๊กตาตุ๊กตาเนี่ยขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดเดียวกัน
ซื้อแบ่งกันคนละใบพอรู้ว่าถูกก็ดีใจมาก
ร้องไห้ร้องห่มก่อนจะพากันไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยตั้งใจจะนำเงินอันนี้ไปปลดหนี้บ้าน
ราคาเกือบสามล้านก็ปลดได้หมดแล้วครับรวมทั้งหนี้สินอื่น
ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกต่อไป
ครับค่ะต่อเนื่องไปที่อำเภอแก้งครอ
จังหวัดชายภูมิกันเลยนะครับคุณผู้ชมเศรษฐีใหม่ป้ายแดงอีกหนึ่งราย
ท่านนี้แหละค่ะ นี่คือโฉมหน้าคุณบุหลันธรรมาอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอบตบ้านแก้งโอ้โหนี่ค่ะ
ถามว่าเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา ห้าห้าสองเนี่ย เอานี่ไง
เป็นเลขป้ายรถทะเบียนของเขา เออเพื่อนสนิทของคุณบูหลันเล่าบอกว่า อ๋อ
คุณบูหลันเนี่ยเขาตามทุกงวดแหละห้าห้าสองเนี่ย
เป็นรถยนต์ส่วนตัวตามทุกงวดซื้อมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
นะต้นปีเนี่ยต้นปีหกสองเนี่ย มิซูบิชิปาเจโร่สีดำ
กระทั่งคุณบูหลันเนี่ยงวดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ในตลาด
ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วสุดท้ายพอมาตรวจโอ้
ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณคะสองใบสิบสองล้านบาทหน่อนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่า เอ่อ ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาจนถึงธันวาเนี่ย
มีชาวบ้านในจังหวัดชายภูมิเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
มากกว่าห้าราย เออชัยภูมิโอ้ของเขาดีจริงนะ จริงเหรอ
หรือเราต้องไปซื้อชัยภูมิฮะค่ะอืม เอาไปต่อกันที่อุบลราชธานีค่ะ
เศรษฐีใหม่หมาดๆเลย นายวิเชียรจันทร์ส่อง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิก
อำเภอพิบูลมังสาหาร ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบได้ไป สิบสอง ล้านบาทค่ะ
นายวิเชียนก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะแล้วก็บอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่คู่นี้มาจากร้านขายไก่ย่าง
บ้านแก่งยางวันเสาร์นี่เองคุณซื้อสามสิบสลากออกวันที่หนึ่งถูกเลยอะ
นายวิเชียนก็ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี
ก็ได้โพสต์ภาพหญิงสาวผู้โชคดีอีกคนนะเขียนข้อความบอกว่า
รางวัลที่สองมาบ้านเฮาแล้วค่ะ ตลาดบุงหวายถูกรางวัลที่สองสองใบ
หมายเลข สามเจ็ดแปดศูนย์สองเจ็ด ได้เงินรางวัลละ สองแสน บาท

ทีมข่าวเราก็ยังตามตัวไม่เจออีกเหมือนกัน
บนที่เขาปิดเงียบเนอะสงสัยกลัวเจอญาติ
กลัวอะไปอีกหนึ่งที่แล้วกันอีสานเหมือนกันครับ
ก็เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเหมือนกันนะครับ
เฟซบุ๊คของนางสาวลำไพรศรีชมทา
เขาก็เนี่ยฮะรางวัลที่หนึ่งมาบ้านหนองแสงแล้วจ้า
แฮสแท็กเศรษฐีใหม่ป้ายแดงดีใจน้ำจ้า
พ่อเสมตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงมาแล้ว

นายเกษมขานมาอายุหกสิบสามปี
นะฮะโชว์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะ

โอ้ยนี่นะลุงก็ทำนาทำไร่แหละ

เช้าของวันที่สามสิบเนี่ยก็ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อองค์ดำ

แล้วก็บอกว่าหลวงพ่อขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ถ้าถูกนะก็จะมาสร้างวิหารให้หลวงพ่อจนเสร็จเลย

แล้วออกมาจากวัดก็เลยไปหาซื้อ

สุดท้ายโอ้โหถูกสิครับคุณผู้ชม

ก็ตั้งใจเดี๋ยวเอาเงินนี้เป็นทุนให้กับ
วัดในการสร้างวิหารหลวงพ่อองค์ดำให้เสร็จตามสัญญา

ต่อเนื่องเลยนะคะพาไปดูเศรษฐีป้ายแดง
แต่ก่อนที่จะอ่านข่าวเขาเนี่ยฉันบอกเลย

ผัวถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่หนึ่งใบ
หนึ่งคู่แบบนี้ค่ะได้หกล้าน

เศรษฐีนีใหม่ป้ายแดงคู่นี้นะคะ
ฝ่ายหญิงชื่อว่าคุณเมธินีอรมาศ

นายไพรวันดีดวงดีดวงพันธ์นะคะ
อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
แต่ทั้งสองคนมีอาชีพค้าขาย

คุณเมธินีเนี่ยเล่าบอกว่าสามีเนี่ยเป็นนักเสี่ยงโชค

แต่ไม่คาดคิดนะว่าจะถูกรางวัลใหญ่ขนาดนี้
คงหวังเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวอะไรอย่างนี้นะคะ

เงินรางวัลที่ได้สามีบอกว่ายกให้เมียหมดเลย

ตั้งใจจะนำเงินไปใช้หนี้ที่เหลือเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
แล้วก็แบ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวต่อไป

นี่ไงที่เขาบอกว่าได้สามีดีเหมือนถูกลอตเตอรี่ทั้งชีวิต

โอ้โหเจ้าประจำจริงเลยคุณผู้ชม

แฟนเพลงได้เฮแปดหนึ่งแต่ผมสิไม่ซื้อสักใบอย่างนี้จะไปรับที่ไหนบอกด้วย
นี่เขาซื้อเจ็ดหนึ่งไงคุณมนต์สิทธิ์
ฉายาจากแฟนคลับที่ตั้งไว้คือเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์
เพราะบอกเลขเด็ดทำให้แฟนถูกรางวัลกันแทบทุกงวด
แต่งวดนี้อย่างที่บอกแฟนเพลงได้เฮแต่เขาน่ะไม่ซื้อ
คือในมือเขามีทั้งสองสองทั้งเจ็ดหนึ่งแต่สองสองมันไม่มันไม่ได้รางวัลที่หนึ่งไง
เออมันไม่ได้ไงคะแล้วก็นี่ไง
พี่น้องบอกเฉยก็คนซื้อไม่ถูกงวดหน้าซื้อใหม่นะ
ตราบใดยังมีลอตเตอรี่มนต์ไม่ถอยมนต์จะสู้

ที่ฉันไม่เข้าใจความหมายนี้เลยไม่กล้าอ่าน

มนต์จะสู้จนหอยขาดคืออะไรฮะ
ใครรู้ไลน์มาบอกเนาะไลน์มาบอกเนาะ
คือก่อนหน้านี้คุณมนต์สิทธิ์เนี่ยยี่สิบสองพฤศจิกายน
โพสต์ภาพคู่กับคุณพันธ์วรการ
นักร้องสาวชื่อดังแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ควงสาวพันธุ์มาบอกเลขถูกหรือไม่โปรดพิจารณา

เจ็ด แปด หนึ่ง ชอบเลขไหนเลือกเอาเลยครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยง

รูปนี้ดิฉันดูแต่หน้าคุณพันธ์คุณพันธ์ คุณพันธ์สวยเนอะนะฮะ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณสมรสสะอาดเอี่ยมครับ
โพสต์ภาพพร้อมข้อความที่ว่ามีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่คนนี้ซื้อห้าใบได้ไปสามสิบล้านทีเดียว

บอกว่าขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของพี่ชานนท์
แฟนคลับตลอดการมากว่าสามสิบปี
ยอดมวยเมืองทับหลังค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าสิงห์ดำ
เซนิสเยียมนะฮะโชคดีคว้ารางวัลก้อนโต
ขอให้กิจการรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น
สุขภาพแข็งแรงครับคนดีเข้าข้าง

ค่ายมวยเกียรติหมู่เก้านะครับ

แต่คราวนี้เป็นคนต่างด้าวมาทำงานในเมืองไทย

ชื่อว่านายโสภาโสภาดา

ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบเป็นเงินสิบสองล้าน
ก็เลยนำลอตเตอรี่นั้นไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานที่สนสแหมดำนะฮะ
นายโสภาเนี่ยเล่าด้วยความดีใจว่า
มาทำงานเป็นคนงานก่อสร้างในเมืองไทย

เริ่มทำงานตั้งแต่ได้ค่าแรงวันละเจ็ดสิบห้าบาท
ซึ่งก่อนจะมีการประกาศผลรางวัลเขาฝัน
ฝันเห็นอาที่บวชเป็นพระอยู่ที่กัมพูชา

ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่แถวบ้านแถวบางขุนเทียน

มีเลขหน้าสี่ห้าก็เลยซื้อเลขหน้าสี่ห้ามา

มันตรงกับที่ชอบพอดีใกล้เคียงกับอายุหลวงอา
ซะอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าดีใจมาก
แล้วก็ยังทำงานที่เมืองไทยต่อเหมือนเดิมนะ
ไม่กลับกัมพูชาเพราะว่าคนไทยใจดีชอบคนไทย
ส่วนเงินที่ได้เนี่ยก็จะไปปลูกบ้านที่กัมพูชา
แล้วก็แบ่งไปทำบุญนะฮะเอาดีใจด้วยแล้วกันนะครับ
ปิดท้ายกันที่มือเบสสุดแนว
ที่ชอบเสี่ยงโชคอย่างคุณสองพาราดอ

ได้อะไรไปเลขท้ายสองตัว

เจ้าตัวก็เขียนแคปชั่นฮาด้วยว่า
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งมีแฟนเพลงเข้าไปร่วมแสดงความอะไรคือง้อจังอะ ง้อจังกับผมก็ เอออะไรคือง้อจังอะคุณสอง งอนเหรอ ไม่ใช่

ยาดมตราโป๊ยเซียนต่อไป เจอกันอีก

แบ่งมาอันหนึ่งสิ สิบห้าวันค่อยเจอกัน

โอ้อุปกรณ์อ่านข่าวเช้าเราเยอะจริง ๆ นะคะ